คุณผู้ชมไปเดินตลาดกันหน่อยดีกว่านะคะ

แล้วนักท่องเที่ยวก็มีความสุข
ไปกันเลยที่นครราชศรีมาจ้า
นี่คุณผู้ชมดู
ตลาดเขาออกมาเปิดได้แล้วแล้วทุกคนก็มีความสุขมากเลยนะ
คนที่เดินตลาดคุณก็ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้กันอยู่นะเห็นไหมตลาดกำลังคึกคักเลยนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตลาด
บรรยากาศที่ตลาดไทยโคราชบ้านปรางนครเขาบอกว่าเป็นตลาดเปิดใหม่อยู่ภายในชุมชนบ้านปรางนคร
บอกเลยนะคุณว่านักกินนักช็อปนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลย
ที่นี่เขาจะมีสินค้าแล้วก็อาหารเยอะแยะมากมายหลากหลายให้คุณเลือกสรร
ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นอย่างเช่นอะไร

มีแน่นอนนะคะอาหารพื้นถิ่นของโคราชเขา
แล้วก็มีโอ้โหเยอะมากเลยขาหมูต้มถั่วดำ

เออเยอะอะค่ะคุณไปจนถึงพวกขนมก็มีขนมตาลเม็ดอะไรอย่างนี้
คือมีเยอะแยะมากมายบางอย่างเราก็อาจจะไม่รู้จัก

เขาเรียกอะไรอะน้ำน้ำตั้มหมู
น้ำตำน้ำตำหมู ตำตำหมู
ออกเสียงถูกแนะนำส่งเป็นเสียงมาให้เราฟังหน่อยนะฮะ

น่าจะเรียกว่าน้ำต่ำหมูสักอย่างนะคะ

แต่ว่าคือมันมีเยอะแยะมากมายที่เป็นอาหารพื้นถิ่น
อันนี้ก็มีอะไรอะทอดมันปรางนครก็เป็นอาหาร
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบงานจักษานงานฝีมือสินค้าชุมชนนะคะ
แต่เท่าที่เห็นยังไม่ได้หมดแค่นี้
เพราะตลาดแห่งนี้เขายังมีหนังกางแปลงให้ได้ดูให้ได้ชมกันด้วย

ฉายหนังแบบฟรีไม่คิดเงินเลยนะคะ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการเข้าชมอารมณ์
เราได้ย้อนวานเลยอะคุณหนังกลางแปลงแบบนี้เดี๋ยวนี้หาชมยากนะคะ
เอาเป็นว่าแนะนำใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตชาวอำเภอบ้านปลาง
หรือว่าชาวบ้านปางนครอืม
ไปเลยไปช็อปของดีไปลิ้มลองของอร่อยไปกันได้
ตลาดเขาจะเปิดบริการทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
แต่เป็นเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนเท่านั้นนะจ๊ะ
คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชนด้วยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบชุมชนสู้โควิดเลยค่ะ

แนะนำว่าเนี่ยไปเดินไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไปกันได้คุณผู้ชม
แต่ก็อย่าลืมป้องกันดูแลตัวเองด้วยแบบวิถีชีวิตวิถีใหม่
ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะปรับตัวกันไปค่ะยังไงเราก็จะอยู่รอดแน่นอนนะคะ